เป็นวาดเองครับที่วาดด้วยมือครับ

มองว่ามันเป็นความคลาสสิกมันเป็นศิลปะครับ
ที่แบบยังเป็นสมัยก่อนสมัยเก่าอะค่ะ

ก็เห็นงานแกอยู่ที่สี่แยก

ให้เด็กตัวเล็กเขาได้พัฒนาฝีมือ
ปกติผมเป็นคนชอบวาดภาพอยู่แล้วครับ
มันก็เป็นอะไรที่แบบผมภูมิใจนะครับ
ทำไมเขาวาดออกมาได้แบบโอ้โห

การวาดภาพอยู่โรงหนังมันก็จะเป็นงานโฆษณา
แต่การมาเขียนรูปอยู่ในวัดมันก็เป็น
เกี่ยวกับพุทธศาสนามันก็จะมีรูปวิวมีอะไรองค์ประกอบ
มีนกมีกระต่ายมีกวางมีอะไรเนี่ย

ตรงที่ว่าอันนั้นเป็นแบบเป็น background
เป็นระเบิดตามหนังหนัง บู้หนัง

เทคนิคในการวาดภาพอาจารย์จะ

เริ่มต้น อ๋อเหมือนกัน ครับ

ขั้นตอนเหมือนกันคล้ายๆกัน
เพียงแต่ว่าสีสันมันก็จะส่วนมากจะคล้ายๆกันนะ
มันอยู่กับ ความถนัดของช่างอะไรเงี้ย

ครับมันมันมันต้องปีน
คือไปแล้วแต่สองชั้นสามชั้นโค้ง
ทำไม
เราถึงไม่เลือกวาดอย่างใดอย่างหนึ่งทำไม
ต้องเลือกทำไมต้องทำทั้งในวัดด้วย แล้วก็ป้ายคัทเอาท์โรงหนังด้วยทำไมไม่เลือกอย่างใดอย่างเดียวครับ อ๋อมันมันมันมันเป็น
รายได้เสริมอยู่ตรงที่เราขยัน อะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะมันทุกวันนี้มันก็ยังว่าแหละมัน
ไหนจะโควิดไหนจะความเจริญทางเทคโนโลยีอะไรมันเข้ามา
ถ้าเราไม่ดิ้นไม่นี่มันก็ไม่ไหวก็ต้อง
อย่างน้อยก็มีคนอยู่ทางหลังคือลูกหลาน

เราก็ยังพอได้ดูแลเขาในจุดนั้นช่วยครอบครัวนะ
แล้วมันค่อยๆลดน้อยลงหรือว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นครับจำนวนป้ายแล้วก็จำนวนจำนวน
ของมันที่ตั้งอยู่ในจุดต่างๆของศรีสะเกษ อ๋อ
ลดลง

บ่งบอกให้รู้ว่าความสมัยใหม่กำลังจะมาเยือน
ความสมัยเก่าก็จะจากไป
ก่อนหน้านี้ แยกหอนาฬิกาด้วยเนาะ
กลางตลาดเจอเยอะแล้วก็มีรถแห่ด้วย
ต้องเจออยู่แล้วแหละถ้าตามรถแห่
สื่อมีมีตัวเลือกอีก
พวกในอินเทอร์เน็ตในอะไรดูได้
ส่วนมากคนรุ่นใหม่เขาจะดูในนี้

ผมดูทางแบบโซเชียลมีเดียครับ
เช่น Facebook YouTube
เห็นมาจากในสื่อโซเชียลครับ

ก็พวกเฟซบุ๊กบ้างครับ
เห็นจากเฟซบ้าง YouTube บ้าง

เห็นใน เฟซบุ๊ก เอ่อ YouTube TikTok ครับ
เฮีย

ส่วนผมชอบนะต้องอนุรักษ์ไว้
นี่ฉะนั้นบอกบอกบอกผ่านผมว่า
ก็บอกพี่สมชายมีกำลังใจทำไปเรื่อยๆ
ก็ทำให้สวยๆเนียนๆแกขอร้องแค่นี้แหละ

ก็เหมือนมีกำไรเอาไปให้พี่ชายอย่างแค่นั้นเอง

อยู่ด้วยกันมาต่างคนต่างทำงานต่างมีหน้าที่ต่างคนรับผิดชอบ
ไม่ว่ามายุ่งยากไม่กุ้มกายอะไรด้วยกัน

ไม่เคยมาถามเอาเงินเดือนพอเงินเดือนออก

พอดีผมก็เป็นคนไม่ไม่รู้จักเบื่องานนี้
คือตื่นมาก่อนกินกาแฟ ผมต้องได้อะไรนิดนึง
พอกินกาแฟอะไรตรงนี้ก็ต้องได้อีก
วันหนึ่งอย่างน้อยให้ได้สองหรือสามหน้า
คือมันมันต้องได้นะครับมัน
มันเหมือนกับมันมีความสุขอยู่ในตรงนี้

คือฟัง แบบนี้แล้วศิลปินจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีคนจ้าง นะ ใช่

มีนายทุนมีคนจ้างถึงจะอยู่ได้
แต่ถ้าไม่มีคนจ้างมันก็จะหักเห
เสาหลักคือคนจ้างอันดับแรกนะ
แต่การที่อยู่น่ะมันไปอยู่ที่ไหนก็ได้
แต่ไม่มีคนจ้างต้องมีเสาหลักคนแรกคือคนจ้าง

ดังนั้นศิลปินจาก artist ไม่ได้
คือศิลปินจะไม่ง้อนายทุนไม่มีทาง ไม่มีทาง
มัยมันเปลี่ยนไปแล้ว อ่า ถ้าที่
ที่ทราบในในประเทศไทยตอนนี้ยังเหลือโรงหนังที่ยังใช้การวาดคัทเอาท์แบบมือเนี่ยเหลือกี่ที่
ก็ได้ยินแต่ยะลาช่างเขียวที่เดียวแล้วก็ที่นี่
ที่อื่นเขาก็ทยอยหมดหมดหมดหมดไปอย่างอุบลนี่ก็ได้ครับ

ยังแต่เขาก็ทำงานคนละอย่าง
เขาไม่ได้ทำงานสื่อแบบอย่างนี้นะ
ก็หมดจริงๆผมว่าหมดจริงๆ
ก็อยากให้มีแหละเนอะมันจะได้สืบสารต่อไป
คือยังมีคนมีความสามารถเราทำต่อต่อกันไปได้นะผมว่า
แต่ถ้ามีคนสนับสนุนผมว่าไปได้
แต่ถ้าไม่มีคนสนับสนุนมันต้องอยู่กับที่มัน

เป็นอดีตครับมันจะหมดไปตรงนั้น